ช่วยฝากดูความเรียบร้อยด้วยค่ะขณะที่คนกลุ่มนึงก็
หวั่นใจกับความไม่เรียบร้อย ของถนนของสะพานที่อาจจะทำให้เกิดอันตราย อ่า
แต่คนกลุ่มหนึ่งไม่กลัวอะไรเลยค่ะไปสร้างความหวาดเสียวด้วยตัวเอง
บนท้องถนนด้วยการขับขี่รถแบบผาดโผนค่ะ
นี่เป็นคลิปกล้องหน้ารถก็คงจะเป็นรถที่ ขับร่วม ทางกับกลุ่มนี้แหละค่ะ โอ้โ ห
สายหมอบ โอ้โหนี่คือน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น เรียน มัธยมอยู่นะคะต้องวัย รุ่นแหละครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาอย่างเร็วทั้งสี่คันนะคะแล้วแต่ละคันก็อยู่ในท่าหมอบอะค่ะ
ไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะอันนี้ถือว่าอันตรายมากจริงๆนะคะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยมีคนหนึ่งสวมเครื่องแบบชุดนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
นี่กล้องมันก็จับได้หมดเลยนะคะเครื่องแบบชุดนักเรียนเนี่ยนะคะ
คือคนที่เห็นเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะทั้งตำหนิทั้งเตือนสติ
เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับคนกลุ่มนี้นะคะนี่คือถนนนี่นี่
อันนี้คือสวมชุดนักเรียนเห็นไหมคะ แล้วแบบอยู่ในท่าหมอบอะ อา
แล้วไปด้วยความเร็วอะค่ะนะคะถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดสระบุรี
หล่มศักดิ์บ้านดงเข็มตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรี
จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ เนี่ยค่ะล่าสุดวันนี้ตำรวจสภ.บึงสัมพันธ์
แหมภาพมันจับไว้ได้หมดนะคะ
เขาก็ติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ประลองความเร็วบนถนนเส้นนี้ไว้เรียบร้อยค่ะ
นะคะทุกคนเป็นเยาวชนแต่ไปก่อเหตุในเขตรับผิดชอบของสภ.วิเชียรบุรีค่ะ
ตำรวจก็ยึดรถมอเตอร์ไซค์ที่ปรากฏในคลิปแล้วเชิญผู้ปกครองและเด็กมาที่สภ.วิเชียรบุรีนะคะ
เบื้องต้นก็สอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหาแข่งรถบนทางหลวงโดยไม่ได้รับอนุญาตมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็พักหรือเพิกถอนใบอนุญาตนะคะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสี่คันนะคะ
ตำรวจก็ยึดไว้เป็นหลักฐานจนกว่าการดำเนินคดีจะสิ้นสุดและเยาวชนทั้งสี่คนนี้นะคะ
ก็ส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.วิเชียรบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ